คุณผู้ชมเราจะหาวิธีไหนดีนะคะในการป้องกันไม่ให้มิจฉาชีพมาหลอก
หลอกให้รักแล้วชักเงินหนีอะมาอีกเคสหนึ่งแล้วนะ
คือผู้ชายคนหนึ่งรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งผ่านทางเฟซบุ๊คค่ะ
คือต่างคนต่างมีลูกติดมาด้วยกันผู้หญิงก็สร้างโปรไฟล์มาเลยว่า
เออเป็นสาวแม่ม่ายอย่างนั้นอย่างนี้คุยกันไปคุยกันมา
ตัดสินใจคบหาแต่งงานกันอืมปรากฏว่าตั้งแต่แรกแรกที่คบกัน
ยืมเงินถี่ดินหยาดบ้างเอาไปเรียนบ้างเอาไปอุ้ยหลายอย่างมาก
สุดท้ายฝ่ายชายเสียเงินไปเกือบสองล้านนะคะ
แล้วฝ่ายหญิงก็หนีหายไป สองล้านนะคะ สองล้านเลยเหรอ
เขาบอกเอ๊ะแล้วแบบนี้เนี่ย บางคนยังไม่แน่ใจไงว่าแบบนี้มันจะถือว่าให้โดยเสน่หาไหม
หรือว่ามันสามารถแจ้งความได้หรือเปล่า
ฟังเรื่องของพี่นัทธพงศ์หน่อยนี่คือพี่นัทพงศ์นะคะเขาอายุห้าสิบสองปี
เขาเป็นหัวหน้าช่างประปาค่ะเขาบอกเขารู้จักกับผู้หญิงคนนี้
อายุ สี่สิบสอง ปีผ่านเฟซบุ๊กแล้วก็เริ่มคบหาดูใจกันตั้งแต่ปลายปี หกสี่
ฝ่ายหญิงอ้างว่าเป็นข้าราชการอยู่กรมหม่อนไหมจังหวัดมหาสารคาม
ต้องทำงานไปไปมามาอยู่ศูนย์ศิลปาชีพบางไซที่พระนครศรีอยุธยา

ใช่ พี่นัทพงศ์เนี่ยมีลูกสาวเป็นลูกติดหนึ่งคน
ฝ่ายหญิงก็มีลูกติดอีกหนึ่งคนก็เลยรู้สึกว่าเออ
เปิดใจคุยกันต่างคนต่างก็เคยผ่านชีวิตรักชีวิตคู่กันมาแล้ว
ก็เปิดใจคุยกันจนคบหากัน พอคบกันเป็นแฟนเท่านั้นแหละ
ฝ่ายหญิงเริ่มออกอุบายบอกว่าเนี่ยที่กรมหม่อนไหมเนี่ย
เงินปิดงบไม่ทันเลยขอยืมเงินพี่ก่อนได้ไหม
แปดหมื่นห้าพันบาทเดี๋ยวถ้าปิดงบเคลียร์เงินได้จะรีบเอามาคืนเลย
คนเป็นแฟนกันแล้วนี่ เขารักแฟนเขา อ่า ครับ
พี่นัทพงศ์ก็โอนให้เลยค่ะแปดหมื่นห้า
เงินเก่ายังไม่ทันได้คืนมาอีกแล้ว
บอกเนี่ยพี่ญาติเอาที่นาไปจำนองไว้ต้องรีบเอาเงินไปถ่ายถอนหนึ่งแสนบาทอะพี่

เขาก็โอนให้เลยแสนหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันแล้วนะคะอ่า
ค่ะพี่อุ๋ยจัดงานแต่งที่บ้านของฝ่ายหญิง แต่งนี่นี่ขบวนขันหมากมาเห็นไหมมีหลักฐานยืนยันด้วยนะ เมื่อวันนั้นเขามีความสุขมากเลยนะ
ผ่านมาไม่กี่เดือนฝ่ายหญิงก็บอกว่าพี่เนี่ยต้องเรียนปริญญาเอกเพราะว่าจะได้ปรับเงินเดือนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
แล้วก็จะไปเป็นอาจารย์พิเศษที่มหาวิทยาลัยชื่อดังย่านลาดกระบัง ต้องมีวุฒิการศึกษาสูง ต้องเรียนภาษาเพิ่มด้วย
เขารักเมียเขา เขาสนับสนุนทุกอย่าง ค่าเทอมเอ่ยค่าเรียนภาษาเอ่ยค่าปอเอกเอ่ยอีก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท
นี่สามแสนเกือบสี่แสนแล้วนะ แล้วระหว่างที่อยู่ด้วยกันนะคะฝ่ายหญิงเนี่ยไม่มีพิรุธเลยพี่อุ๋ย
คือก็มีการเตรียมข้อมูลการเรียนการสอนเช้าออกไปสอนไปเรียนปเอกฝ่ายชายเขาก็เลยไม่ได้สงสัยอะไรเลย
หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท เขาก็เอาสิ รักเมีย เขาบอกเขาโอนเงินไปให้ก่อนแปดแสน
จนกระทั่งปลายเดือนพฤษภาคมค่ะ
ฝ่ายหญิงก็โทรมาเร่งรัดบอกว่าพี่โอนที่เหลืออีกสามแสนให้หน่อยสิ

แต่พอดีตอนนั้นพี่นัทพงศ์เขาอยู่ต่างจังหวัดไง
เขาก็บอกว่ามันยังไม่พร้อมเอางี้
เธอเอาทองคำแท่งเอาสร้อยคอทองคำไปจำนำก่อนได้ไหม

เขาบอกเขาตกใจเลยค่ะ
ฝ่ายหญิงด่ากราดกลับมาชนิดที่ว่าเขาไม่เคยได้ยินมาก่อน
สาดคำพูดกลับมาบอกจะหวงสมบัติอะไรนักหนา
ตายไปก็เอาไปไม่ได้ยังจะหวงอีก
เขาบอกฮะนี่คือคนที่คบหามาหนึ่งปีและอยู่กินเป็นสามีภรรยากันจริงเหรอ
เขาเลยเริ่มเอกใจโทรไปหาญาติของฝ่ายหญิงเลย

เรื่องที่นายี่สิบสี่ไร่อะ
โทรไปถามญาติบอกที่นาอะไรอะไม่รู้เรื่องเลย
แปดแสนอะไรไม่เคยได้ยิน
เอาเท่านั้นแหละพี่นัทพงศ์เริ่มเข่าซุดแล้วนะ
โทรไปหาฝ่ายหญิงฝ่ายหญิงไม่ตอบอะไรเลยครับรีบขับรถกลับไปที่บ้าน
เจอฝ่ายหญิงกำลังทำอะไรรู้ไหมคะขนของเตรียมหนีค่ะ
เขาเลยบอกว่าหยุดเอาทรัพย์สินที่พี่ฝากไว้คืนมาให้หมดเลยนะ
สร้อยคอทองคำเลสข้อมือทองคำแหวนทองสี่ถึงห้าวงเอาคืนมาให้หมดเลยนะ

ฝ่ายหญิงก็คืนให้ ปรากฏว่าพอคืนเสร็จฝ่ายหญิงออกจากบ้านไปใช่ไหม
ไปตรวจสอบดูพี่อุ๋ยดูทั้งหมดนี้สอยคอสอยขอมือพระเหลี่ยมทองแหวนเวิร์น
ของปลอมล้วนค่ะเหรอ?
เอาทองจริงไปแต่ได้ทองปลอมคืนค่ะ
พี่นัทพงศ์เขาเลยแบบเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วอะ
เลยพยายามติดต่อไปคุยกับเพื่อนของฝ่ายหญิง
ได้คำตอบแสนเจ็บช้ำน้ำใจว่าอะไรรู้ไหมคะ

ปริญญาเอกก็ไม่ได้เรียนด้วยนะคะ
อ้าวแล้วที่ผมเห็นเขาใส่ชุดข้าราชการออกจากบ้านทุกวันทุกวัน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

ที่ยืนอยู่ข้างพี่นัทพงศ์นี่ลูกสาวนะ

ลูกสาวของพี่นัทพงศ์กับภรรยาเก่า

นั่นเท่ากับว่าดุษฎีที่มาแต่งงานอยู่ด้วยกันล่าสุดเนี่ย
ทุกวันแต่ง ตัวออกจากบ้านด้วยชุดข้าราชการไป ทำงาน เงิน เนี่ยส่วน นี้ผม เอาไป ให้เขาเน
ให้เงินให้ทองไปทองได้ไปเนี่ยเอาไปเปลี่ยนเป็นทองปลอม

พี่นัทพงศ์บอกว่าเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนแบบเหมือนเด๊ะเลยนะ
คือช่างไปสัญหานะแบบลายแบบนี้เส้นเท่านี้

นี่ทีมข่าวเราไปคุยกับเพื่อนของฝ่ายหญิงด้วยนะคะ
คนที่บอกว่าอ๋อเขาไม่ได้เป็นข้าราชการไม่ได้เรียนปเอกไม่ได้เป็นอาจารย์พิเศษ

เธอบอกว่าก็ยืนยันตรงนี้เลยนะคะว่า
เพื่อนที่ฉันไม่ได้เป็นเรียนปเอกไม่ได้ทำงานข้าราชการ

ทุกวันที่ออกจากบ้านก็มาอยู่บ้านดิฉันในช่วงกลางวันนี้แหละค่ะ
บางวันก็ไปนั่งเล่นที่สนามบินบ้าง อืม
ส่วนใหญ่ก็จะแต่งชุดข้าราชการหรือไม่ก็ชุดลำลอง
เธออะ เตือนเพื่อนหลายครั้งแล้วนะ
บอกอย่าไปหลอกหากินผู้ชายแบบนี้
เตือนแล้วเตือนเล่าเพื่อนไม่ฟัง
สุดท้ายเธอบอกว่าเธอนี่แหละที่ทนไม่ไหว

เธอเลยบอกความจริงกับฝ่ายชายค่ะ
เตือนแบบนี้ก็เตือนกันอยู่ค่ะเตือน
ก็เคยเตือนบอกว่าเออได้แฟนดีแล้วนู่นนี่นั่นแล้วหยุดเถอะอะไรอย่างนี้

เขาก็ เหมือนเฉยอะแบบก็ปกติของเขาเขาก็ทำปกติของเขา
ก็อย่างเช่นชุดซีกากีก็เคยเตือนว่ามันผิดกฎหมายนะ
เขาก็ยังพกยังหนี้อยู่
สุดท้ายอยากบอกอะไรกับเพื่อนไหมคะในฐานะที่เคยสนิทกันรู้จักกันพี่น้อง
อยากให้เขาเริ่มต้นใหม่ซะ
เลิกเลิกนิสัยพวกนี้
เรื่องนิสัยที่เคยทำมาว่า
เคยทำงานราชการนู่นนี่นั่นเนี่ยพอเหอะมันมันพอได้แล้ว

คุณแสงคือคนที่บอกเขาทนไม่ไหวแล้วกับการโกหกของเพื่อน
แล้วก็สงสารฝ่ายชายเลยตัดสินใจบอกความจริง
ส่วนเพื่อนสนิทอีกคนนึงบอกว่าเออก็รู้จักกับฝ่ายหญิงมาเก้าปีสิบปีแล้ว
ซึ่งก็ใช่แหละเพื่อนเธอชอบไปบอกคนอื่นว่าเป็นครู
เพราะว่าเคยสอนเด็กในโรงเรียนเอกชนแล้วก็ลาออกมา
จนใครต่อใครเนี่ยเรียกติดปากว่าครูดีครูดี
ทีนี้เธอขอแสดงความคิดเห็นหน่อยในประเด็นนี้
ที่บอกว่าฝ่ายชายจะมาบอกว่าเพื่อนเธอหลอกมันไม่ได้นะ

ก็เป็นผัวเมียกันแล้วผัวก็ยอมให้เงินเมียเองทุกอย่างอะ
แล้วจะมาบอกว่าเมียหลอกเอาเงินมันมันไม่ใช่หรือเปล่า
เธอก็ยอมรับว่าที่ผ่านมาเธอเองก็ไปเที่ยวกับฝ่ายหญิงเนี่ยตลอด
แต่ฉันไม่เคยใช้เงินของเขานะ
ถูกหลอกนี้ป้าไม่เข้าใจว่าเขาถูกหลอก อ่าป้าไม่เข้าใจว่าเขาถูกหลอกก็
รักเขาคุณมีอะไรเขาได้ให้ด้วยเสน่หาอะไรเขาเรียกกันมันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
เพราะว่าครูดีเขาคนสวยเขาคนพูดเพราะพูดจาไวเพราะ
ไม่ต้องห่วงการพูดการจาเขานี่เขาเข้าสังคมเขาเข้าได้
เขาหุ่นดีเขาบอกเขาก็แต่งตัวเป็นครูเขาก็เป็นครู
เขาก็บอกอย่างนี้แต่คนก็เชื่อคือว่าท่าทางคุณได้หมด
แต่คุณไปหลอกอะไรฉันไม่รู้อ่าแต่เขาแต่งตัวครูจริง
นี่ป้าสำอางบอกว่าอย่างนี้นะเพื่อนสนิทใช่ไหมป้าสำอาง

เพื่อนสนิทมีสองคนเมื่อกี้คือพี่คุณแสง
คุณแสงเนี่ยเขาบอกเขาทนต่อความรู้สึกอึดอัดและรู้สึกผิดในใจ
ไม่ไหวที่เพื่อนไปหลอกผู้ชายเขาก็เลยบอกความจริงผู้ชาย
แต่ว่าคุณสำอางพี่สำอางคนนี้บอกว่า
ก็เขาเป็นผัวเมียกันจะบอกว่าหลอกได้ไงก็ให้โดยอะไรนะที่เขาเรียกกันอะ

คือไอ้เคสลักษณะแบบนี้เนี่ยผมก็ เจอมาหลายเคส
ที่มาเปิดปากกับภาคภูมิแล้วก็มีทนายที่มาช่วยเหลือมาให้คำแนะนำเนี่ย
เคสแบบนี้ ลักษณะแบบนี้เนี่ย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
ถ้าสมมุติว่าให้โดยเสน่หาคือสมมุติเป็นสามีภรรยากันแล้วบอกว่า
พี่พอดีที่บ้านมีปัญหาเรื่องนี้ขอยืมเงินหน่อย

หรือว่าโบนัสออก

มีเงินเดือนให้ภรรยาเก็บ

อันนี้เอาไปซื้อเครื่องประดับ

อันนี้ถึงเวลาเลิกกันจะมาบอกว่า

แต่ในเคสตรงนี้ของพี่นัทพงศ์เขาเนี่ย

ไม่มีงานการทำถ้าแต่งงานอยู่กินด้วยกันรัก

อันนี้บอกเป็นค่าราชการอยู่กรมนั้นกรมนี้

เป็นอาจารย์สอนพิเศษที่มหาลัยดัง

อันนี้ไม่ได้มาแก้ต่างแก้ตัวให้กับพี่นัทพงศ์เขานะ

อย่างที่บอกต้องฟังความทั้งสองข้าง

ดีคนนี้ฝ่ายหญิงที่ถูกกล่าวหาเนี่ยค่ะ

ไม่เป็นไรไม่รับโทรศัพท์เดี๋ยวไปหาที่บ้านแล้วกัน
ไปที่บ้านที่จังหวัดมหาสารคามเลยเจอคุณแม่

แม่บอกแม่ไม่รู้เรื่องลูกสาวเลยอะ
ส่วนไอ้เงินสินสอดสองแสนอะ
แต่งงานเสร็จก็คืนให้หมดแล้วนะ
ส่วนเรื่องที่นาเป็นเรื่องจริง

แต่มันติดจำนองธนาคารอยู่นะลูก

แม่ไม่ได้สักบาทเลยที่ดินแม่ที่นา

อ้าว ผู้ชายสองผู้หญิงอยู่ในรถไม่รู้ เพราะไม่ได้ดู ที่เขามาแต่งกันแต่งงานกันเราก็รับรู้ว่าเขาแต่งเฉยๆไอ้เรื่องเงินทองเราก็ไม่รู้เรื่องกับเขา เขาตกลงกันเองอะไรกันเองเราไม่รู้เรื่องแต่พอเสร็จแล้วแต่งเสร็จแล้วเขาติดหนี้แส
ฉันก็ให้มันกลับไป

ขนาดหลานจะเสียไอ้เปิดเทอมนี่ฉันยังต้องไปกู้ยืมเงิน
ยูเนียนยูเนียนนี้ไปให้เขาเมื่อวานนี้
ล่าสุดหลังจากเป็นเรื่องเป็นราว
เป็นข่าวคราวดังกระหึ่มไปทั่วโลกโซเชียล

แชทหนักซ้ายมาเลยค่ะ

ไม่อันก่อนหน้าใช่ไหม

ก็น่าจะรู้ดีไม่มีตังค์คืนคุณ

แต่คุณกำลังทำลายครอบครัว

มีพ่อแม่อย่างน้อยก็น่าจะสงสารพวกเขาบ้าง

คุณนัทพงศ์ไม่ตอบเลยอะ เออหนักซ้ายเลยค่ะทีนี้น่าจะส่งมา
มาแบบถี่ยิบ พิมพ์ตอบไม่ทัน เออมี
แชทหมดที่เท่านี้ใช่ไหมคะอ่าเนี่ยส่งมาแบบนี้เลยนะคะ
นี่เขาบอกอะไรนะ ขอร้องล่ะอันนั้นดีขอโทษใช่ไหม ใช่
อ่าดีขอโทษดีสงสารแม่สงสารลูกดีขอร้องละคุณ
ดียอมรับผิดทุกอย่าง ขอขออ่านหน่อย อ๋อนี่นี่อันนี้
อ่านหน่อยสิถอยกลับไปสิ อันนี้เขาบอกให้อธิบายมา
พี่นัทพงศ์บอกให้อธิบายมา ดีก็บอกดีขอโทษ
ดีบอกได้แค่ดีขอโทษ พี่นัทพงศ์ก็บอกอะไรนะ
มีคนโทรไปเชิญยัง อ่า คงหมายถึงตำรวจหรือเปล่า
ดีบอกได้แค่ดีขอโทษ ดีไม่รับสายใครพอได้ไหม
พอได้แล้วดีสงสารแม่สงสารโลกดีขอร้องแหละคุณ อ่า
เมื่อกี้เห็นมันผ่านผ่านมีอีกแผ่น นี่นี่นี่ มีอีกอันหนึ่งมีอันหนึ่งใช่
นี่ไงคุณต้องการอะไรความชั่วดีมีจริง
ตลอดเวลาความดีฉันไม่มีเลยเหรอพี่นัทพงศ์บอกตลอดเวลา
มาอยู่ด้วยกันคุณคิดแล้วจะหลอกไปวันใช่ไหม
คำว่าครอบครัวเนี่ยมีบ้างไหมสร้างอนาคตเนี่ยเคยคิดไหม
ฝ่ายหญิงบอกคุณจะให้ดีขอโทษกี่พันครั้งดีขอโทษ
พี่นัทพลบอกมันได้อะไรคืนมาสิ่งที่ผมอยากรู้คือ
คุณเอาเงินไปไหน อ่า นี่ ล่าสุดพี่นัทพงศ์แจ้งความแล้วนะคะ
ดำเนินคดีที่สพบังเสาทงหลังจากที่ก่อนหน้านี้
ไปแจ้งความแล้วหนึ่งครั้งแต่พนักงานสอบสวนไม่รับแจ้งค่ะ
เบื้องต้นผู้กำกับการสพบางเสาทงบอกเลยนะคะว่า
จากเรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมดถ้าเป็นจริงอย่างพี่นัทพงศ์ว่านะ เออ
เข้าข่ายความผิดฐานช่อโกงค่ะ นั่นไง
และกรณีที่นางสาวดุษฎีเอาชุดข้าราชการมาสวมใส่
ก็จะต้องถูกดำเนินคดีข้อหานำชุดข้าราชการมาสวมใส่
โดยไม่ได้รับอนุญาตด้วยส่วนประเด็นที่พนักงานสอบสวนไม่รับแจ้งความ
ในครั้งแรกที่พี่นัทพงศ์เขามาแจ้งเนี่ยผู้กำกับบอกเดี๋ยวจะขอกลับไปตรวจสอบ
ถ้าเกิดสมมุติว่าพนักงานสอบสวนไม่ยอมรับแจ้งความจริง
ก็จะมีการลงโทษทางวินัยพนักงานสอบสวนคนนั้นด้วย อ่า
อยู่กินกันเป็นปีเลยด้วยนะ ก็ด้วยความเชื่อใจด้วยความไว้ใจไง
ใช่ไหมเขาก็คงไม่คิดว่าเขาจะเจอเหตุการณ์แบบนี้
คือขับรถออกจากบ้านทุกเช้านึกว่าไปทำงาน
ไปบ้านเพื่อนบางทีก็ไปนั่งเล่นสนามบิน